ล่าสุดค่ะเมื่อคืนนี้อีกลูกหนึ่ง

ก็ทางการมีการสั่งอพยพประชาชนไปก่อน

พายุไต้ฝุ่นเมอร์โลพัดขึ้นฝั่งภาคตะวันออกของฟิลิปปินส์เมื่อช่วงดึกที่ผ่านมา
ด้วยความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ก็ส่งผลให้เกิดฝนตกหนักลมกระโชกแรง
ซึ่งทางการเตือนว่าอิทธิพลของพายุนั้นอาจทำให้เกิดคลื่นในทะเลสูงถึง สี่ เมตร
และอาจเกิดดินถล่มรวมถึงน้ำท่วมฉับพลันตามมาด้วย
โดยก่อนหน้านี้ตลอดทั้งวันอาทิตย์และวันจันทร์ที่ผ่านมา
ก่อนที่ไต้ฝุ่นเมอร์โลจะพัดขึ้นฝั่งนั้น
ทางการก็มีการอพยพประชาชนในหลายพื้นที่ทางภาคกลางของประเทศกว่า เจ็ดแสน คน ไปยังที่ปลอดภัย
ซึ่งรัฐบาลก็เตรียมถุงยางชีพกว่า สองแสนชุด
และอุปกรณ์กู้ภัยฉุกเฉินต่างๆเอาไว้ช่วยเหลือประชาชนค่ะ
ล่าสุดมีรายงานนะคะว่าฟิลิปปินส์ได้ยกเลิกเที่ยวบินภายในประเทศไปแล้วกว่า สี่สิบ เที่ยวบิน
รวมถึงยกเลิกเที่ยวเรือโดยสารและเรือบรรทุกสินค้า หกร้อยยี่สิบห้า เที่ยว
ด้านกรมอุตุนิยมวิทยาของฟิลิปปินส์ก็คาดว่า
อิทธิพลไต้ฝุ่นเมอร์โลนั้นจะส่งผลให้มีฝนตกในกรุงมะนิลาด้วย
แต่คาดว่าไม่น่าจะสร้างความเสียหายที่รุนแรงค่ะ
ปกติแล้วฟิลิปปินส์จะต้องเผชิญกับพายุประมาณ ยี่สิบ ลูกในแต่ละปี
ซึ่งก็มักจะมีพายุอย่างน้อยสองลูกที่มีความรุนแรง

ฝุ่นฮากุปิดก็พัดขึ้นฝั่งทางตอนกลางของประเทศเหมือนกัน
เหตุการณ์ครั้งนั้นมีผู้เสียชีวิตถึง ห้าสิบสาม คน

ซึ่งเป็นพายุลูกล่าสุดที่พัดถล่มฟิลิปปินส์

ก็สร้างความเสียหายให้กับพื้นที่ทางตอนเหนือ
แล้วก็ทำให้มีผู้เสียชีวิต ห้าสิบสี่ คนค่ะ